เมื่อเช้านี้ก็มีภาพบรรยากาศนะฮะ

ว่าช่วงเช้าบรรยากาศเรื่องของการทำบุญเป็นอย่างไรกันบ้าง
ใช่ค่ะหรือว่าบางคนจะบอกว่าพอยุคโควิดเนี่ยการทำบุญก็เปลี่ยนไป
อย่างเมื่อวานเราก็ยังนำเสนอข่าวมีการรับจ้างทำบุญตักบาทใช่ไหม
เช้านี้มีคนใช้บริการหรือเปล่านะฮะ
เรื่องของว่าทำบุญแบบดิลิเวอรี่อะไรแบบนี้เนี่ย
ก็เป็นภาพบรรยากาศคน ทำบุญตักบาทกันเมื่อช่วงเช้าเห็นไหมก็ใส่หน้ากงหน้ากากกันไป
ก็ส่งข้อความเข้ามาว่าเมื่อเช้านี้ไปทำบุญที่ไหนอย่างไรขอพรอะไรกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันมาคบูชานะครับ
เด็จพระสังฆราชท่านได้มีการประธานคติธรรม สำหรับวันมาคบูชา
ให้ดำรงขันติธรรมท่ามกลางวิกฤตการณ์ครับ โดยพระคติธรรมมีใจความสำคัญช่วงหนึ่งว่า
ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกต่างมีสัญชาตยานรักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น
เป็นธรรมดาที่ทุกชีวิตต้องเผชิญกับความทุกข์สลับกับความสุข
จะหาบุคคลไม่ต้องประสบกับโลกธรรมแปดคือมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศ
สันเสริญนินทาสุขและทุกข์ในโลกนี้ไม่มีเลย ผู้ตระหนักรู้ในความจริงเช่นนี้
จึงพึงสะสมบ่มเพาะขันติไว้ใช้ระงับยับยั้งและต้านทานโลกธรรม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่รุมราวบ้านเมืองและโลกของเราทุกวันนี้
เพื่อรักษาร่างกายและจิตใจให้ผาสุขอดทนอดกลั้นต่อทุกขเวทนาทางกาย
ถ้อยคำจาบจ้วงล่วงเกินคำติฉินนินทาว่าร้ายและความเสื่อมลาบเสื่อมยศ
ซึ่งหลงยึดถือตัวเองว่าเป็นตัวของเราอย่างน้อยแม้จะเจ็บเพียงใด
แต่ก็ไม่เผลอแสดงอาการหุนหันพลันแล่นออกมาทางกายหรือทางวาจาจนเสียกิริยาอันดี
คนที่ดำรงขันติธรรมคือความอดทนอดกลั้นไว้ได้
ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้เสงี่ยมงดงาม
ผู้ถือธรรมะเป็นใหญ่กิเลสตัญหาไม่อาจทำอันตราย
ประสบความสงบร่มเย็นระงับความดิ้นรนทะยานอยาก
ว่าได้ถึงพระนิพพานเป็นครั้งคราวเช่นกัน
ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าพระนิพานมิใช่ธรรมะสุดเอื้อม
ไม่เกินความสามารถที่ทุกคนจะปฏิบัติและจะเข้าถึงได้
เพื่อความสงบร่มเย็นครับ
ริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
ค่ะทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ในวันมาคบูชาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ทางด้านพ่อเมืองอย่างนายไกรสอน
วิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็นำพุทธศาสนิกชนทำบุญตักบาท
ข้าวสารอาหารแห้งอาหารสดแด่พระสงฆ์นะคะ
แล้วก็มีพระเทพวิญญาพรเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร

เจริญพระพุทธมนต์ให้พรท่ามกลางมาตรการในการดูแลป้องกันโควิด สิบเก้า
นี่ก็ต้องเข้มข้นในเรื่องมาตรการด้วยนะคะ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเนี่ยมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมากันแบบเป็นครอบครัว
แต่งกายด้วยชุดสีสะอาดสีขาวสีนวลแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปกราบสการะพระบรมธาตุเจดีแล้วก็ทำบุญผ้าพระบทผืนยาวนับสิบเมตร
ถวายองค์พระบรมธาตุเจดีย์เป็นพุทธบูชาแล้วก็เป็นความสิริมงคลในการดำเนินชีวิตค่ะ
ทีนี้ผ้าพระบทเนี่ยก็คือผ้าที่เขียนรูปพระพุทธเจ้า
รวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าอย่างพุทธประวัติ หรือว่าชาดกต่างๆเนี่ยนะคะ
โดยผ้าพระบทส่วนใหญ่ก็จะมีสีเหลือง
ทางวัดเนี่ยจัดเตรียมเอาไว้ให้ชาวพุทธทำบุญตามกำลังศรัทธา
ซึ่งในงานมาคบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุในปีนี้ก็มีไปจนถึงวันนี้ค่ะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ
แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจะเป็นการเชิญพระบทพระราชทานจำนวนห้าขบวนค่ะ
โดยริ้วขบวนก็จะเคลื่อนออกจากหอประชุมโรงละคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช
สนามหน้าเมืองช่วงห้าโมงเย็นก็จะเคลื่อนไปตามถนนราชดำเนิน
เข้าสู่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร หลังจากนั้นก็จะเชิญไปถวายภาพพระบทพระราชทาน
รวมถึงมีพิธีเวียนเทียนด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องของประวัติต่างเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ
ชาวพุทธได้แห่ร่วมกันทำบุญตักบาทนะครับ
ที่อำเภอลานศักดิ์เนืองแน่นเลยครับ
บางคนก็แสดงตนเป็นพุทธมามกะรักษาศีลปฏิบัติธรรมลดละเลิกอบายมุก
ถวายเป็นพุทธบูชาแก่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก่อนที่พระครูอุทัยวิริยสุนทรเจ้าอาวาสวัดประดู่ยืนนั้น
แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอลานศักดิ์ที่อุทัยด้วย
ได้นำพุทธศาสนิกชนได้เวียนเทียมรอบพระอุโบสถสามรอบ

ซึ่งธวัฒน์ก็เปิดพระอุโบสถให้พุทธศาสนิกชน
ได้ไปเวียนกันได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ
เพื่อลดความแออัดแล้วก็จะได้ไม่ต้องให้คนนั้น

เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าด้วย
แล้วก็ทุกคนนั้นต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยครับ
ประชาชนทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมกัน
ที่วันมาคบูชาเหมือนกันนะครับที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ส่วนใหญ่ก็มากันเป็นครอบครัวครับตั้งใจจะมาทำบุญถือศีล
นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาคบูชาด้วย
และเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างที่ต้องเผชิญอยู่ตอนนี้
ซึ่งที่นี่ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ
มีการตั้งจุดคัดกรองกรอกประวัติเช็คอินต่างตรวจวัดอุณหภูมิ
คนที่ไปทำบุญก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะครับ

ในช่วงค่ำวันนี้ครับทางคณะสงฆ์แม่ชีก็จะมีการปฏิบัติศาสนกิจเวียนเทียนกัน
ส่วนประชาชนก็สามารถไปเวียนเทียนได้ตลอดทั้งวันลดความแออัดนั่นเองนะครับ